ใครที่กลัวผีกลัวยมบาลเนี่ย
จะพาไปพบยมบาลกันหน่อย

แต่ว่าอันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปในงานแข่งขันฟุตบอลของอบตเขา
เป็นการแข่งขันฟุตบอลคนเล็ก

คนเล็กจิ๋วแต่แจ๋วแน่นอน
มีทั้งยมบาลมีทั้งเงาะป่ามาเพียบเลยค่ะ

โอ้ยอะไรเนี่ยนี่ไม่ใช่งานแฟนซีนะคุณผู้ชม
แต่อย่างที่บอกเป็นงานกีฬาต้านยาเสพติดของอบตดม
ก็คือจัดงานอบตดมครับ
อยู่ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์

มีนักกีฬาจากหมู่บ้านต่างสิบสองหมู่บ้าน
แม่จะได้ดูกีฬาหรือดูตลกกันแน่เนี่ยนะ
และก็มีการจัดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดในตำบลโดม
มาเข้าร่วมการแข่งขันเพื่อเป็นการส่งเสริมพัฒนาทักษะด้านกีฬา
รวมถึงสร้างความสนุกสนานความสามัคคีปรองดองในชุมชนด้วยนะคะ
การแข่งขันกีฬาก็เป็นไปแบบนี้แหละคุณผู้ชมสนุกสนานมาก
แต่ที่สร้างสีสันก็คือการแข่งขันนี่

หรือฟุตบอลคนเล็กนั่นเองนะคะ
สร้างรอยยิ้มให้กับผู้เข้าแข่งขันตั้งแต่ยังไม่เริ่มแข่งแบบนี้ค่ะคุณป๊อป
โดยการแข่งขันครั้งนี้ทีมคนแคระเขาจะแข่งกับทีมแม่บ้าน

ทีมแม่บ้านห้ามห้ามดึง

แต่คนแคระเนี่ยสามารถดึงหรือว่ากอดทีมแม่บ้านได้

การเข้าสกัดทุกอย่างไม่มีผิดกฎกติกา

จะเตะกันมันขนาดไหนเอาคุณผู้ชมไปดูภาพกันอีกครั้งชัดหนึ่งนะคะ
กิจกรรมในงานก็ยังมีการออกหน่วยจิตอาสาบริการตัดผมฟรีให้กับน้องๆเด็กๆด้วย
แล้วก็มีการจับสลากมอบรางวัลเป็นรถจักรยานยนต์ด้วยนะคะ
งานนี้ได้ทั้งความสนุกสนานความสามัคคีจากการแข่งขันกีฬา
ได้ทั้งโชคจากการลุ้นรางวัลถือว่าเป็นกิจกรรมกีฬาดี
ที่ต้องบอกว่ากีฬากีฬาปัญญาวิเศษห้าให้ห้าให้จริง

คะ กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ให้ ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก้กองกิเล
เป็นงานสนุกสนาน
ดูแล้วเหมือนในสนามมีแบบว่ามีเมซี่สักสิบคน
วิ่งกัน เลยใช่ไหม

แต่เขาก็มีการสร้างรอยยิ้มความสนุกสนานตั้งแต่ก่อนเริ่มแข่งแล้ว
นะฮะเงาะป่านี่มาให้โดนตีเหรอหรือยังไง?
เขามาเล่นมุกกัน ยมบาลนี่มาช่วยห้าม น่าจะเป็นกรรมการ เออ เอาคุณลองคิดดู เอาแล้วยมบาลมาทำไม อ๋อ วิ่งตามลูกอยู่ ตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
ถ้าในสนามฟุตบอลเนี่ยกรรมการเนี่ยนะไม่ใช่กรรมการแต่เป็นโยมบาลมาคอยเป่านกหวีด

ก็ต้องเชื่อนะไม่เชื่อไม่ได้นะ

หยุดใบแดงใบเหลืองอะไรอย่างนี้

ยมบาลนี่ก็เดินตัวแดงกลางสนามเลยนะ

บรรยากาศสีสันงานแข่งขันกันพื้นบ้านแบบนี้คุณผู้ชม